ทีนี้มาดูประเด็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเลยค่ะวันนี้
แหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนักชกแชมป์โลก

มาจะแต่งแล้วเลื่อนจะแต่งแล้วเลื่อนอยู่แบบนี้หลายที

แล้วที่เป็นข่าวใหญ่เพราะว่าน้องเก๋เนี่ยก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เขาไง
เวลาไปแข่งทีไรเขาก็จะพูดถึงแฟนสาวเขาแบบ
เป็นกำลังใจสำคัญทำให้เขาคว้าแชมป์ทำให้เขาชนะมาได้
คบกันมาตั้งแต่ยากจนข้นแค้นมากันจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ

อย่าเปลี่ยนแฟนใหม่นะแซวเจ้าแหลมอะอย่าเปลี่ยนแฟนใหม่
คือการคบหาของเขามันเป็นคนที่สังคมสนใจ

เมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่งสักที

ฝ่ายผู้หญิงเป็นคนโพสต์ในโซเชียล

นายกอุตส่าหกำชับแล้วกำชับอีกว่าอย่าเปลี่ยนแฟน

เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ

แฟนสาวเขาชื่อคุณพัชรีวันกัณหานะคะ

เรื่องงานเรื่องการแข่งอะไรต่าง
เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็ชนะฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้า

ลดน้ำหนักไม่ได้นะเกินมาเก้าขีด

นึกถึงหน้าแฟนกระตุ้นว่าต้องสู้ต้องสู้

ขอน้องเก๋แต่งงานที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
มาแล้วค่ะเนี่ยค่ะภาพนี้
แต่เขาก็เลื่อนการแต่งงานออกไปนะคะ

ต้องมีการฝึกซ้อมยาวเลย

ตอนแรกจะแต่งกุมภาก็เลื่อนไปเป็นมีนาครับ
แล้วก็ต้องเลื่อนอีกค่ะบอกว่ามันเป็นเดือนที่ไม่ถูกฉลก
ก็เลื่อนมาเป็นเดือนนี้พฤษภาคม

มีข่าวว่าจะแต่งสิบหกพฤษภาด้วยซ้ำ
ใช่ตั้งใจว่าจะแต่งงานกันอยู่แล้วอะค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าเขาเลิกรากัน

รัฐมนตรีเปิดธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยค่ะให้ศรีสะเกดเข้าพบ
เพราะว่าสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไงเป็นขวัญใจคนไทยไง
ท่านนายกก็ปล่อยมุกมาด้วยว่าอย่าเปลี่ยนแฟนนะ
ถ้าเปลี่ยนโดนน็อกนะจะบอกให้
คือทุกคนได้ฟังเรื่องราวการคบกันการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
เป็นกำลังใจให้กันของแหลมกับ เก๋แล้วเนี่ย
อายุแค่สามสิบนะครับ
ตอนที่ได้แชมป์โลกแล้วเปิดเผยเรื่องราวความรักระหว่างกันเนี่ย

ช่วงที่มาอยู่กรุงเทพใหม่นี่ผมไม่มีเงินเลยนะ
มีมาม่าอยู่ห่อเดียว ผมต้มและให้เขากินเส้นส่วนผมกินน้ำ
เขาก็ยังไม่ไปไหนไม่บ่นยังอยู่กับผมตลอดให้กำลังใจผมตลอด
ค่ะจนร่ำรวยขึ้นมาแต่ใครจะคิดครับท่านผู้ชมครับ
จะแต่งจะแต่งมาหลายรอบเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานี่เอง
เก๋ได้ประกาศผ่านโลกโซเชียลบอกว่าตอนนี้ตัดสินใจแยกทางกับเจ้าแหลมแล้ว
ก็คือเลิกกันแล้วก็สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนมวยกับคนไทยทั้งประเทศเป็นอย่างมาก
ข้อความของเก๋ที่ระบุเอาไว้นะครับคือบอกว่าเก๋กับพี่แหลมจบกันด้วยดี
ขอให้ทุกคนเคารพในการตัดสินใจของเราด้วยเราไม่ได้โกรธหรือว่าเกลียดกัน
ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่แหลมสู้เพื่อประเทศชาติดีกว่า

อันนี้คือเมื่อคืน คนก็แบบมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะ ภาพ เพิ่มในโซ เชียลนี่เต็มไปหมด ใช่ค่ะ แต่วันนี้ ก็ มี
ชาวเน็ตเขาก็ไปหาภาพไงเหมือนกับว่ามีภาพน้องเก๋ถ่ายคู่กับผู้ชายคนอื่นอะไรแบบนี้
หรือตอนแรกก็มีข่าวว่าแหลมมีคนอื่นหรือเปล่า
ก็เลยมีภาพนี้ค่ะน้องเก๋โพสต์เองนะคะล่าสุดเลย
ก็เหมือนกับโพสต์เพื่อจะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเอาให้เข้าใจกันว่าเออคนนี้คือคนที่เรากำลังคุยอยู่นะ
ใช่แล้วก็บอกไปว่าส่วนฝ่ายผู้ชายเขาจะคุยกับใครให้ไปถามเอง
ก็เมื่อ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเก๋ก็ยังโพสต์นะครับบอกว่า หลังจากที่มีการขุดคุยอะไรกันเยอะนะครับ
แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าโอ้โหเนี่ยเป็นคนที่ทิ้งแหลมไป
อกใจมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
บอกว่าไม่เคยคิดจะโทษใครแต่อยากให้เช็คด้วยว่า
เป็นรูปตั้งแต่ตอนไหนและทำเพื่ออะไร
เก๋ไม่เคยคิดว่าตัวเองดีหรือถูก
เก๋โพสต์ว่าจบด้วยดีคือปัจจุบันค่ะ
เก๋ห้ามความคิดใครไม่ได้และเก๋กับพี่แหลม
ต่างคนต่างมีคนใหม่จบนะคะ

เรื่องของความรักบนโลกใบนี้ไม่ได้มีสูตรสำเร็จอะไรหรอก
เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าแหลมคือนักชกขวัญใจคนไทย
ใช่ค่ะคือคนไทยทุกคนรักค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาทั้งคู่
พอมีข่าวก็ต้องถูกจับตาหรือว่าได้รับความสนใจเป็นธรรมดา
ก็ที่ค่ายมวยนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวทุกสำนักเลยเดินทางไปเกาะติดเรื่องนี้นะครับ

แต่ว่าไม่เจอนะฮะวันนี้ไม่ได้มาฝึกซ้อมที่ค่าย
แบงค์เทียนชัยซึ่งเป็นผู้ดูแลฝ่ายต่างประเทศของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นบอกว่า
ได้พูดคุยกับแหลมศรีสะเกดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ก็ยืนยันว่าเจ้าแหลมยังมีสมาธิในการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวชกไฟล์ต่อไป
พร้อมกับขอฝากถึงแฟนกีฬาที่ให้ความสนใจว่าขอขอบคุณที่เป็นห่วงศรีสะเกษ
แต่อยากให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างเหมาะสมด้วยแล้วก็อยู่ในขอบเขตด้วย
รวมทั้งขอให้เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ด้วย

ค่ะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ค่ะของแชมป์โลกชาวไทยขวัญใจชาวไทยเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะที่ศรีสะเกดครับคุณพ่อคือนายเจียมศักดิ์วังเอกนะคะ
ก็บอกว่าคุณพ่อรู้เรื่องแล้วแต่ทางลูกชายก็ไม่อยากจะให้ข่าวอะไร
ก็อยากจะให้เกียรติฝ่ายหญิงอะค่ะ น้องเก๋ก็ติดต่อไปที่ครอบครัวนะคะ
ก็เตรียมนำเงินสดสองล้านบาทไปคืนให้วัวแม่พันธุ์อีกสามตัว
ก็จะเอาไปคืนให้กับทางครอบครัวนะคะลองฟังเสียงครอบครัวของแหลมศรีสะเกษค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่อะไรแล้วเขาว่าแบบนี้เนาะเรื่องเรื่องอะไร เก๋ว่าไอ้แหลมมีแฟนใหม่เขาอะเขาว่าแหลมไปมีแฟนใหม่ที่จริงแหลมมันมี ก็ถาม
เขาว่าเขาว่าไม่มีเขาเขาก็ไปแบบไปเดินสายไปแบบเขาไปแล้วเขาชวนไปแล้วตัวไม่ไป
เงินมาสร้างบ้านมาซื้อนาก็เป็น ไอ้แหลมให้หมดเลย
ค่าตัวเนี่ยเงินค่าตัวเออ ค่าเงินซื้อนาสี่แสนห้าแสนผมยังไม่ว่าอะไรเลยนะ
นี่ขนาดลูกผมมาทำห้องแถวให้ผมสี่ห้อง
แกยังจะมาอยากได้กับผมอีกเป็นที่ของผม
แล้วเงินแม่ก็ช่วยไปห้าหมื่นมาทำห้องแถวไว้
มันก็ว่าพอได้ เก็บค่าเช่าค่าเช่าก็เดือนละพันกว่าบาทพันสองพันสองแค่นั้นเอง
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะคุณพ่อก็ให้ข้อมูลเอาไว้ที่เหลือก็รอฟังแหลมกันแล้วกัน
ถ้าแหลมจะพูดนะวันนี้เขายังไม่ขอพูดนะครับ